เรื่องของนักท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ
แต่งชุดไทยไปเที่ยวเล่นน้ำสงกรานกันนะครับ
หลายพื้นที่ก็รณรงค์เรื่องความปลอดภัย
และหลายพื้นที่เขาก็บอกว่ารณรงค์เรื่องของวิถีไทยและวัฒนธรรม

แต่ละพื้นที่เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างนะครับ
นี่นายกสมาคมผู้ประกอบการค้าถนนเข้าสาร
คุณปียบุตรจิวระโมไนกุล
เปิดเผยว่ากิจกรรมเทศกาลสงกรานที่ถนนเข้าสารที่จัดขึ้นในปีนี้
เรื่องต้นนะคุณจะปิดถนนเล่นน้ำสงกรานกันสามวัน
คือวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้าเมษายน

ที่ข้าวสารนี้เขาเล่นตั้งแต่เที่ยงตรงเป๊ะ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย

แต่ว่าเขาจะปิดให้เล่นน้ำในถนนเข้าสารคือสองทุ่มนะครับ
แล้วก็รณรงค์แต่งชุดไทยเล่นสงกรานย้อนรอยอเจ้า
ละครดังบุภเพสันนิวาส
ส่งเสริมประเพณีไทยสู่สายตาชาวโลก
ทีนี้ฝรั่งมาก็เราก็เรียกฝรั่งว่าอเจ้าเหมือนกัน
เจ้า อธิบายเข้าไปว่าอเจ้าแปลว่าเธอแปลว่าคุณ
เรียกกันได้กลับไปกลับมาเนี่ยอ๋อเจ้า
เป็นคำโบราณของเราอะไรก็อธิบายเข้าไปนะครับ
แล้วก็เรียกเขาว่าอเจ้านะฮะ
อกจากนี้ยังเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมทำบุญตักบาทในวันขึ้นปีใหม่ไทย
คาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำสงกรานที่ถนนข้าวสาร
เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ สิบถึงสิบห้า นะครับ
ก็ดูจากยอดจองโรงแรมที่พักล่วงหน้าเต็มไปแล้วเร็วกว่าปกตินะฮะ
สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยปีนี้โดยรอบถนนข้าวสาร
ก็จะมีการตั้งจุดตรวจคัดกรองสแกนไม่ให้มีสิ่งของต้องห้าม
ไม่ว่าจะเป็นแป้งปืนฉีดน้ำแรงดันสูงอาวุธรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เข้ามาในบริเวณถนนเข้าสารเข้มงวดเหมือนทุกปีเลยครับ
ส่วนเรื่องของการรณรงค์เที่ยวสงกรานอย่างไรให้สนุกสนานและปลอดภัย
เรื่องนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะร่วมรณรงค์ด้วยมาตรการ สาม ปด้วยกันครับ
ปแรกประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความปลอดภัย
ในการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมผ่านโครงการประชาสัมพันธ์และเตือนภัยการท่องเที่ยว
ส่วนปที่สองคือการป้องกันภัยการท่องเที่ยว
โดยรณรงค์ผ่านโครงการขับขี่ปลอดภัยช่วงสงกราน
และปที่สามนะคะคือปกป้องสิทธิ์และให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
ด้วยการจัดอบรมซ้อมแผนป้องกันและช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
เพราะว่าช่วงนี้จะต้องมี มาตรการออก มานะคะ นัก ท่องเที่ยว เดิน ทาง มา สัมผัส ส งกรานต์ ที่ ประ เทศไทยเป็น จำนวน มากนะ คะ ฟัง เสียงปลัด กระทรวง กา ร ท่องเที่ยวและ กีฬา ค่ะ A waterproof case for you right here in Customs the wallet. ครับอืมSo the first one, you must have a driving license, and the second, you must wear a helmet, either driver. มาตรการ
สามปอเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจะรณรงค์ต่อไปในช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าจากที่เราประสบความสำเร็จในระดับที่เป็นที่น่าพอใจพอสมควรในช่วงตรุษจีนนะครับ
ตรุษจีนนี่สถิติการบาดเจ็บล้มตายนี้น้อยมาก ผมเชื่อมั่นว่าช่วงสงกรานต์เราก็จะ มี การบาดเจ็บล้มตายน้อยอีกเช่นเดียวกันครับ
แต่ทั้งนี้ก็ต้องไม่ประมาทนะครับขอให้ประชาชนทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ช่วยสอดส่องดูแลความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยครับ
ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็คาดการณ์นะครับ
ปีนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยน่าจะไปเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานจำนวนมาก
ว่าจะมีนักท่องเที่ยวไทยสูงถึงสามล้านคน
ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็อีกไม่ต่ำกว่า ห้าแสนคน
แล้วก็จะมีเงินสะพัดหมุนเวียนในประเทศ
ราว สามหมื่น ล้านบาทด้วยนะครับ
ประหลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากำลังพูดคุยกับอเจ้าออเดร

ต่อไปนี้ถ้าใครไปเที่ยวสงกรานที่เข้าสารนะคะเรียกอเจ้า
แล้วก็เติมชื่อของเขาไปอ๋อเจ้าริชาร์จอ๋อเจ้าคริสติน่า

ก็จะถามว่าอะไรเราก็ตอบให้ถูกนะครับ